มีเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดทหารชุดคุ้มครองครู
จังหวัดนราธิวาสแต่ว่าไม่มีผู้บาดเจ็บ
ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันครับว่าเหตุคาร์บอม
ที่จังหวัดปัตตานีไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มไอซิส
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันนะครับว่า
เหตุคาร์บอมที่จังหวัดปัตตานีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายไอซิส
เป็นการก่อเหตุของกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่

โดยนำรถที่ขโมยมาแล้วนำดินระเบิดมาใส่เพื่อก่อเหตุ

โดยรัฐบาลลงไปทำความเข้าใจได้มากแล้ว

พร้อมกับยืนยันนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายสากล
ตามที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรี

อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้
ขณะที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ได้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดทหารชุด
ร้อยรอหนึ่งเก้าหนึ่งสาม จำนวน เจ็ด นาย
ขณะที่รักษาความปลอดภัยครูด้วยรถยนต์
และรถจักรยานยนต์แต่ว่าไม่มีผู้บาดเจ็บ
คนร้ายลอบวางระเบิดที่บริเวณพงหญ้ารกทึบ
ริมทางบ้านปาดังยอหมู่สามตำบลมูโนะอำเภอสุไงโกลก
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือการกระทำของกลุ่มผู้ไม่หวังดี
เพื่อลอบทำร้ายเจ้าหน้าที่รายวัน